มีการออกมาเผยแพร่ภาพของลูกสาววัยเพียงสองเดือน
สามารถเรียกยอดไลค์ได้กว่า สอง ล้านไลค์ครับ
และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่นักธุรกิจมหาเศรษฐีวัย สามสิบเอ็ด ปีโชว์ภาพลูกสาว
และความภูมิใจที่ได้เป็นพ่อผ่านโลกออนไลน์
เพราะว่านับตั้งแต่ที่พริเซลล่าชาญภรรยาคลอดลูกสาวเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา
ซักเคอร์เบิร์กก็โพสต์ภาพของลูกสาวลง เฟซบุ๊ก มาแล้วหลายภาพด้วยกันครับ
ขณะที่ก่อนหน้านี้ซักเคอร์เบิกและภรรยาได้ประกาศจะบริจาคหุ้น เฟซบุ๊ก ร้อยละ
ที่ทั้งคู่ถืออยู่มูลค่ากว่า สี่หมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ให้กับมูลนิธิที่เขาและภรรยาก่อตั้ง
เพื่อช่วยเหลือด้านการศึกษาและดูแลสุขภาพของเด็กทั่วโลก
โดยให้เหตุผลว่าพวกเขาต้องการจะส่งเสริมให้เกิดความเท่าเทียมกันในเด็กรุ่นต่อไปนะครับ
โดยเด็กเหล่านี้จะเป็นคนรุ่นเดียวกับลูกสาวของพวกเขานั่นเองครับ